ภาคกลางมีพื้นที่เป็นที่ราบรุ่มขนาดกว้างขวาง
มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านเป็นเครือข่ายไปตามละเมาะไร่นา
และบ้านเรือนราษดรทั่วไป
วิถีชีวิตของผู้คนจึงผูกพันกับธรรมชาติที่มีสายน้ำเป็นตัวกำหนด
น้ำที่หลากท่วมผ่านทุกปีนำพาตะกอนปุ๋ยธรรมชาติมาสู่ท้องนาและไร่สวน
ภาคกลางได้รับสมยาอู่ข้าวอู่น้ำ
และมีการตั้งชื่อเมืองสองเมืองในรุ่มน้ำนี้คู่กันว่า
เมืองข้าวและเมืองปลาคือธัญบุรีและมีนบุรี
บริเวณปากแม่น้ำชาวบ้านดั้งเดิมส่วนหนึ่งเป็นชาวมอน
ซึ่งมักอยู่กันริมแม่น้ำลำคลองใกล้ทะเลดังคำกล่าวว่า
ลาวอยู่ดอน มอญอยู่ทะเล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน